ส่วนอีกหนึ่งหนุ่มหนุ่มคนนี้ไม่ต้องมีตำนานคู่จิ้น
มาเดี่ยวฉายเดี่ยวแล้วไม่รู้ว่าจะมีแฟนเมื่อไหร่ด้วย

งานโอ้โหไม่มีว่างเลยนะ
ข่าวเช้าก็ไม่มีภาพลักษณ์ก็ดีตลอด
งานก็แน่นไม่หดหายเหมือนคนอื่นนะคะ
จากจะมีงานแสดงแบบต่อเนื่องยาวเหยียดแล้ว
พรีเซนเตอร์โอ้โหแน่นไม่แพ้กัน

ซึ่งพี่ซันเนี่ยนะเขาก็บอกว่าแบบ
สะดวกนะรับงานได้อีกค่าตัวไม่เกี่ยง

ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโปรโมทแล้วก็มีแทรกถ่ายโฆษณาอะไรอย่างนี้
กี่ตัวแล้ว ตอนนี้ครับแมวหรือว่า อ๋อเป็น
จริงแล้วพร้อมครับผม ไม่มีข่าวเฉาเลยไม่มีแบบกระแส ด้านลบเลยแต่ว่า มีงานเข้ามาตลอด ครับ ครับ ครับก็เหมือนที่ยาย่าบอกครับว่าผมเป็นคนดีจริงๆผมการเป็นคนดีไม่ต้องถ่อมตัว
คนดีคือสิ่งที่ถูกต้องใช่ไหมทำตัวคนดีทำทำดีต้องไม่อายใคร เขาบอกเขาเป็นคนดีจริงๆพี่ซันนี่เขาบอกเขาเป็นคนดีจริงๆแต่ฉันดูหน้าแล้วไม่ไหวอะ เป็นคนดีจริงๆเขาไม่เคยมีข่าวเฉาเป็นคนดีก็ไม่จำเป็นต้องถ่อมตัว เออ
เพราะว่าแฟนก็ไม่จำเป็นต้องมีคุยกับแมวกับต้นไม้ได้
พี่สันเคยบอก เขารักแมวเขามากนะเอาจริงคุณผู้ชม
พี่ซันนี่เนี่ยนะต้องบอกว่าไม่มีข่าวเฉาพอกับไม่มีข่าวของสาวเลย
คือดิฉันเนี่ยชอบมากที่เขาไม่เคยมีข่าวกับสาว

ดิฉันเริ่มหวั่นใจกับแมวของเขาแล้วเหมือนกัน

ที่แบบอยู่ในวงการมายาวนานมากแล้วก็มีผลงานต่อต่อไม่มีช่วงที่หายไปเลยอะ

ใช่ฝีมือของเขาเนี่ยไม่เป็นสองรองใครเลยนะจ๊ะ
เรื่องของการแสดงนะไม่รู้ว่าเอาตัวตนของตัวเองมาแสดงหรือเปล่าในแต่ละบท
ใช่เข้าถึงบทบาทได้อย่างแท้จริง

ตัวแทนตลอดรู้นะว่ารักเขา

เป็นลูกกระตาแมวชีก็ยอมเป็นได้ค่ะ